บอกจริงนะคะว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจริง
ถึงแม้จะเป็นเพื่อนนั่งดื่มกินกันมาสนิทกันแค่ไหนก็ตาม

ไปให้ไกลไปให้ห่างเลยนะคะ
เพื่อนร่วมวงเล่ากันอยู่อยู่
คือโดนเพื่อนแทงเสียชีวิตแล้วไม่ได้เป็นเรื่องปะทะของเจ้าตัวด้วยนะคะ
คือฝ่ายมือแทงเนี่ยไปซื้อของร้านขายของชำ
โวยวายอารวาสที่ร้านขายของชำ
เพื่อนร่วมวงเล่าเนี่ยจะมาซื้อของที่ร้านขายของชำเหมือนกัน
ได้ยินเสียงเออะโวยวายก็เลยเดินไปห้ามบอก
จะไปโวยวายใส่เขาทำไมอะ

นี่ค่ะบ่ายวันนี้เองนะคะที่ย่านลาดพร้าวค่ะ
คือคนตายเนี่ยชื่อว่าในไกรทีบัวบานอายุสี่สิบสี่ปี
มีอาชีพรับซื้อของเก่านะคะ
โดนแทงเสียชีวิตอยู่ที่หน้าร้านขายของชำ
ซอยลาดพร้าวหกสิบสามค่ะ
ตำรวจสนโชคชัยแล้วก็กู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันยูก็ลงพื้นที่เกิดเหตุมาชนะสูตรพลิกศพนะคะ
สภาพก็คือมีบาดแผลถูกของมีคมแทงเข้าหลังกกหูด้านขวา
ใกล้ใกล้กันมีมีดยาวหกนิ้วตกอยู่ด้วยตำรวจคุมตัวมือมีดได้ทันควันนะคะ
นายสถาพรมนทิสาหรือในโพอายุสี่สิบเอ็ดปีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ก็จนมุมพร้อมของกลางที่ใช้ก่อเหตุก็คือมีดเนี่ยแหละค่ะ เราส่งคุณเลิฟ
ระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ ลงพื้นที่ไปดูเนี่ย
ปรากฏว่าก็กำลังล้างคราบเลือดหน้าร้านอยู่เลยนี่ค่ะคราบเลือดเยอะมาก
ก็เข้าไปคุยกับนายขจรชัยเจ้าของร้านนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยออกไปขี่
ส่งอาหารขี่แกรปส่งอาหารให้ลูกค้าอยู่ ตอนนั้นพ่อกับแม่ที่อายุก็เยอะแล้วเนี่ย
ขายของอยู่ที่ร้านตามลำพังนายโพเดินมาเสื้อผ้าก็ไม่ใส่นะ
ใส่แค่กางเกงเมาแอมาเลยจะมาซื้อของที่ร้าน
แต่ยังไม่ทันได้ซื้อค่ะมาอ้วกหน้าร้านเขาก่อน
พ่อกับแม่ที่เฝ้าร้านอยู่ก็เลยไล่บอกไปไปอ้วกที่อื่นอย่ามาอ้วกหน้าร้าน
แสดงว่าปริบมาแล้วล่ะ เออเท่านั้นแหละไม่ยอมไป
เขาก็เลยขู่บอกถ้ายังไม่ไปเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจับนะ
โอ้โหในโพลขึ้นเลยค่ะโวยวายลั่นร้านเลยขู่บอก
ใครเรียกตำรวจมาพ่อจะแทงให้หมดเลย แล้วก็ท้าตีท้าต่อยกับพ่อของพ่อของ
เจ้าของร้าน จังหวะนั้นน่ะแม่เห็นท่าไม่ดี ฮะ
ก็เลยโทรไปบอกลูกชายก็คือคุณขจรชัยนี่แหละบอกลูกกลับมาดูหน่อย
ถ้าไม่ดีเลยมันเมาหนักมากจะอารวาสเนี่ยมีพ่อกับแม่อยู่กันสองคน
เขาก็รีบขี่รถกลับมาที่บ้านมาถึงก็เห็นในโพสต์เนี่ย
เดินวนไปวนมาอยู่ที่ร้านเขาจังหวะนั้นเองค่ะในไกร
ก็เป็นเพื่อนในโพสต์นี่แหละเพราะเคยตั้งวงเล่าดื่มด้วยกัน
แวะมาซื้อของที่ร้านพอดีเลยก็เจอในโพกำลังยืนโวยวายใส่แม่เขาอะ
นายไกรก็เลยเดินมาหาเพื่อนบอกเฮ้ยเอ็งไปโวยวายใส่แม่มันทำไมวะ
อืม เท่านั้นแหละเท่านั้นจริงๆควักมีดแทงเลยค่ะ
ควักมีดแทงในไกลไม่พอในโพเครื่องมีดใส่แม่ของนายขจรชัย
เจ้าของร้านชำด้วยเคราะห์ดีแม่หลบทันนะคะเลยไม่เป็นไร
แต่ในไกรนี่สิคะเข้าไปเต็มหลังกกหูสุดฮวบจมกองเลือดเลยค่ะ
เท่านั้นแหละนายขจรชัยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาจับตัวในโพสต์ทันที
กินข้าว อ่าผมเข้าบ้านมาไม่ถึงห้านาทีเขาก็เดินมาซื้อของ
ซื้อของเสร็จผมก็ ก็ขายเนี่ยไฟแชคไป
เขาก็เขาก็ถือมีดอยู่ผมก็ทำเป็นแบบเงียบไปอะไรอย่างนี้
ผมก็ห้าม พ่อแม่อย่าออกมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขายืนอยู่หน้าบ้าน
แล้วคนเสียชีวิตเขาเดินมาทีหลัง เขามาทักคุยกันหน้าบ้าน
ไม่ถึงหนึ่งนาทีเขาก็เอามีดมาจิ้มกันตอนไหนไม่รู้

เขาก็คุยกันเบาเพราะผมห้ามแม่อยู่อยู่หลังบ้านว่าอย่าออกมา
อย่าไปตะโกนใส่มันเพราะมันเมามันมีมีด
เพราะผมเห็นมันควักมีดมาข้างหลังผมก็แบบ เลี่ยงไป
ไม่ให้คนในบ้านออกมาอะไรอย่างนี้
ทีนี้จังหวะที่ตำรวจกำลังชนะสูตรพลิกศพในไกรอยู่อะค่ะ
พ่อแม่แล้วก็ญาติญาติที่รู้ข่าวเดินทางมาดูศพ
โอ้โหคุณผู้ชมแม่เนี่ย
ถ้าควักหัวใจออกมาได้ก็ควักออกมาแล้วอะค่ะ

แม่คือลุกไม่ขึ้นเลยไม่รู้จะทำยังไงจริง

แม่เล่าให้ทีมข่าวเราฟังว่าไงรู้ไหมคะ
แม่บอกว่าเมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลย
ลูกเขาขายของเก่าใช่ไหม
เมื่อวานได้เงินมาพันหนึ่งก็เยอะกว่าทุกทีที่ได้มา
ลูกก็ถามแม่แม่ขายของได้เงินเยอะ

แม่ก็บอกเอออยากกินไปซื้อให้แม่หน่อย
ลูกออกมาซื้อเหล้าให้แม่
แล้วแป๊บเดียวเท่านั้นเองมีคนวิ่งมาบอก
แม่ไอ้ไก่โดนแทงตาย
คือแม่นะตอนนี้รู้สึกว่าถ้าแม่ไม่ให้ลูกออกไปซื้อเหล้านะ
เหตุการณ์นี้มันก็จะไม่เกิด

บอกว่าแม่กินเหล้าไหมเออแม่ได้เจ๊เป๊กก็ดี
พูดอย่างนี้เดี๋ยวผมจะไปซื้อมากั๊กนึง

ยายสนแฟนตาแมนไปบอกว่า
ไอ้ ยายไลยายไล รู้ไหมว่าไอ้ไก่โดนแทงตายอยู่บ้านยายจู ไม่
รู้ดิแม่กับพ่อก็เลยวิ่งออกมาดู
ก็เห็นนอนจมกองเลือดอยู่

คือแม่บอกเลยว่าทำลงไปได้ยังไง
ในเมื่อเป็นเพื่อนกันเป็นคนรู้จักกัน
ขอเลยนะขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ถึงแม้ว่าครอบครัวแม่จะจน

เพราะว่าลูกชายแม่ไม่เคยไปหาเรื่องใครก่อน

ก็เห็นเลยว่าในโพลเดินมาที่ร้านค้า

แล้วก็ได้ยินเสียงว่ามีคนถูกทำร้าย
หันมาก็เห็นในไกรเนี่ยล้มจมกองเลือดอยู่หน้าร้านแล้ว

แต่เขาบอกเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก
แล้วก็ไม่คิดเลยว่าเพื่อนกันแท้จะทำกันขนาดนี้

ไม่รู้ว่าคนคนที่แทงเขาเมา
แล้วเขาก็โวยวายอารวาสอะไร
ไม่รู้ที่ร้านค้าแล้วพี่ชายพี่ซื้อ

ก็น่าจะมีปากเสียงกันมั้งไม่รู้เหมือนกัน
มีปัญหากันมาก่อนไหมกับคนแทง เขาเคย

แต่ว่ามีครั้งนี้ที่แบบถึงถึงแบบนี้ค่ะ

โมโหที่ถูกด่าบุพการี
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
แล้วก็พาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ตอนนี้ก็นำตัวส่งสนโชคชัยดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วค่ะ